คุณผู้ชมครับเรื่องราวของการทำพิธีต่างเนี่ย
ก็เป็นประเพณีในแต่ละพื้นที่แต่ละถิ่นมันไม่เหมือนกัน
อย่างที่จังหวัดปราจินบุรีนะครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งหนึ่งครับเขาจัดพิธีไหว้ผีโรงครับ

บอกว่าปีหนึ่งเขาจะทำกันแค่ครั้งเดียวนะครับการไหว้ผีโรงเนี่ย
แล้วก็ตรงกับวันขึ้นสิบค่ำเดือนสามชาวไทยเชื้อสายกัมพูชานะครับ
ก็จะเตรียมเครื่องเส้นไหว้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยมีอะไรบ้าง
บายสี หัวหมูไก่ต้มเหล้าขาวผลไม้จำพวกส้มกล้วย แล้วก็มีข้าวต้มมัด
จากนี้ยังมีการสร้างโรงที่มีขนาดสักสามเมตรคูณสามเมตรหลังคาแล้วก็ฉากใช้ทางมะพร้าวเป็นเครื่องประกอบนะ
แล้วก็มีการตั้งโต๊ะเพื่อไว้ตั้งเป็นเครื่องเส้นไหว้บูชานั่นเองช่วงเย็นครับ
บรรดาลูกหลานของชาวบ้านที่นี่ก็จะทำการเดินทางมารวมตัวกันที่นี่นะครับที่บ้านของนางสาวสมควรนวลผาที่เป็น บ้านที่จัดทำพิธี
พร้อมกับนำเครื่องเส้นไหว้มาร่วมในงานด้วยซึ่งหลังจากนั้นก็จะเริ่มต้นจากการจุดทูปก่อน
เพื่อให้รับรู้ว่าเอาลูกหลาน มาแล้วมาแล้วยังเคารพรักนับถือเหมือนเดิม
อะไรแบบนี้จากนั้นก็มีการจุดทูปแล้วก็กล่าวขอพร
การขอพรเจ้าที่เจ้าทางกันอีกด้วย
หลังจากนั้นก็มีการตีกลองยาว

ปรบมือเป็นจังหวะพร้อมกันสามจบ
ก็เสร็จพิธีแล้วจากนั้นก็จะมีการ
แบ่งของเส้นไหว้ให้กับผู้ที่มาทำพิธี

เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ

ตัดนกที่ผูกอยู่บนส่วนบน
ของหลังคานี่ตัดตัดนก

เป็นเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านั่นเองนะครับ
การจัดทำพิธีแบบนี้ชาวบ้านเองเขาก็ทำตามความเชื่อ
แต่เขาก็ยังรักษามาตรการของทางภาครัฐที่แนะนำกันมาคุณเห็นไหม
สวมหน้ากากอนามัยกันทุกคน ก็โอเคนั่งใกล้ๆกันหน่อย คนเลย
แต่ก็มีการเว้นระยะห่างกันไว้แล้วก็ล้างมงล้างไม้ล้างมือกันให้เรียบร้อย
รักษาความสะอาดกันนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ต้องปรับตัวกัน
ต้องปรับตัวไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมแบบไหนก็ตามนะครับ
ในช่วงนี้ช่วยช่วยกันเนอะ ใช่ค่ะประเพณีก็ต้องยังอยู่นะคะ
วิถีชีวิตดำเนินต่อไป สถานการณ์อะไรมาแล้วก็ปรับเปลี่ยนกันไป นะคะ อืมอืม